คุณผู้ชมพามาดูเรื่องของน้ำผู้ ที่พังงา
น้ำผู้ไม่ใช่หก ยี่สิบล้าน
ตอนนั้นเราก็โอ้โหอะไรกันเนี่ยหกล้าน
ใช่โอ้โหสี่หกล้านใช้ได้สามวัน

สามวันเกมสร้างมาแล้วก็คือไม่ได้ใช้นะฮะ แต่คุณผู้ชมฮะ อืม
คือล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านได้ออกมาบอกถึงราคาของสระและน้ำพุที่แท้จริง
คือก่อนหน้านั้นบอกไปแค่น้ำผู้จ้ะน้ำผู้และระบบ
แต่จริงกว่าจะมาเป็นน้ำผู้ต้องอะไร ต้องขุดสระขุดดินตรงนี้นะ
ต้องขุดต้องเจาะต้องลงเข็มต้องเทปูนต้องงานคอนกรีตต้องทำขอบบ่อ
ต้องอะไรมากมายคุณราคาทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบล้านหกหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาท
ศูนย์เจ็ด สตางค์นี่ผมไม่ให้ตกสักสตางค์เดียว มีรายละเอียดต่างๆมากมาย ค่ะ
คุณอริยาช่วยเล่าหน่อย โอ้ยรายละเอียดต่างๆ คืออย่างที่บอกไงว่าค่าขุดสระเนี่ยนะ
คือคือเขาบอกว่าอย่างค่าขุดดินเนี่ยขุดดินมาทำเป็นสระอันนี้สี่แสนเก้า
เอาให้ตัวเลขเลยไหม ดิฉันเอาเอาเอางั้นเลยเหรอคุณ สี่แสนเก้าหมื่นสี่พันสองร้อยสิบห้า บาท สิบห้า สตางค์
อย่าให้ตกสักสตางค์ ถมทรายบดอัดอีก หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์
ครับ ลงเสาเข็มไปอันเนี้ยสระมันยาวคุณผู้ชม ยาวตั้งเท่าไหร่ล่ะตั้งสาม อ่าฮะ
หลายเมตรอะ เออคือเขาบอกว่าสามร้อยกว่าเมตรเหรอ คือตรงนี้เนี่ยอ่าฮะ ใช่ใช่
ลงเสาเข็มไป สี่ร้อยสี่สิบสี่ ต้นนะ คิดเป็นเงิน หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบเก้าสตางค์
ทำฐานแผ่อีกนะฮะ มันแผ่ออกมาแบบนี้ล้านสองอะทำพื้นสระขอบปูนด้านล่างที่เรียกว่างานดาดคอนกรีต สามร้อยห้า เมตร
เมตรละ สองหมื่น กว่าก็เป็นเงินอีก หก ล้านกว่า และพอคำนวณค่างานทั้งหมดที่มาบวกลบคูณหารเนี่ย ใช่
คือเขาบอกเอาง่ายๆ ถ้าเกิดว่าดูจากงานจริงสระเนี้ยไม่ถึง ยี่สิบ ล้าน ใช่สระนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสักล้านสาม
แล้ว ไอ้ที่อีกสิบแปดล้านเจ็ดแสนกว่านี่คือยังไงนะคะ ให้ช่างมาตีราคาไว้ ไม่รู้แหละ
แต่ว่าถูกแฉถูกแชร์ออกมาแล้วทางพังงาก็ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมอีกนะ
เพราะก่อนหน้านู้นก็ตรวจสอบแค่น้ำผู้และระบบแต่คุณผู้ชมฮะที่ถามว่าแหม
สร้างไปสามวันไม่เปิดใช้อะไรเลยเมื่อคืนครับคุณผู้ชม
เปิดใช้อลังการใช่ไหมเปิดใช้แล้วนะจ๊ะ
อันนี้ภาพจริงเมื่อคืนนี้ นี่ไม่ได้ไปเก็บภาพมาก่อนหน้านั้น
หรือว่าสร้างกราฟิกเป็นภาพน้ำผู้ อันนี้ไม่ใช่ตอนที่บอกว่าสามวันเปิดแล้วเกมใช่ไหม

เพราะว่าเมื่อคืนทางจังหวัดพังงาได้เปิดใช้งานน้ำผู้จะกี่ล้านแล้วก็ตามเนี่ยนะฮะ
โดยผู้สื่อข่าวของเราไปเก็บภาพบรรยากาศมาเพราะว่ามีประชาชนจำนวนมากเนี่ย
แวะมาชมความสวยงามของน้ำผู้ภาษีของพวกเรา
ที่น้ำผู้ก็พริ้วไหวนะฮะเล่นแสงสีต่างประดับประดาษ
แล้วก็ยังมีเสียงดนตรีเรียกว่าเป็นงานแสงน้ำเสียง

สีก็ได้แสงสีน้ำเสียง

สวยงามตัดกับฉากหลังซึ่งเป็นอาคารสารากลางจังหวัดพังงา
โดยเขาจะเปิดน้ำผู้ช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มของทุกวันแล้วนะ
นี่ที่กรี๊ดชาวบ้านบอกโอ้ดีใจเปิดสักทีนะฮะ
คนจังหวัดอื่นจะได้ไม่มาว่าชาวพังงาของเราได้นะครับ
ชาวบ้านที่มาชมน้ำผู้บอกว่าก่อนหน้านี้บริเวณนี้
น้ำในคลองแห้งขอดไม่ได้เปิดใช้
พอเป็นข่าวเจ้าหน้าที่ก็มาปรับปรุงซ่อมแซม

ก็รู้สึกดีใจที่เห็นความสวยงามของน้ำผู้นี้นะจ๊ะ

ผมมีความรู้สึกปลื้มปลื้มปิติยินดีมากที่ว่า
เห็นความสวยงามของในจังหวัดพังงา
ประชาชนที่ผ่านผ่านในจังหวัดพังงาถนนเส้นหลักเส้นนี้

มีแสงไฟแสงนะให้ท่านมาเช็คอิน
เช็คอะไรได้ที่ที่ที่ที่จุดนี้ครับ

คือตอนแรกบอกว่าอะไรนะไอ้มอเตอร์มันสูงแล้วน้ำมันแห้ง
นี่มันก็เป็นหน้าแรงด้วยมันก็เลยแบบไม่มีน้ำผู้ไง
ตอนนี้อาจจะไปซ่อมแซมหรือว่าเติมน้ำลงไปได้แล้วไง

น้ำผู้มันเลยใช้ได้พ่นน้ำออกมาได้สวยนะ